สำหรับนักเตะทีมชาติไทยจากรายงานของคุณวีรวิทย์เจริญเชื้อ
รายงานมาจากประเทศซาอุดิอาราเบียครับ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นก็เน้นการฝึกซ้อมให้นักเตะนั้นสนุกสนานนะครับ
แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสมากเพราะว่าได้เน้นแท็กติกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันครับในการฝึกซ้อมมือนี้นักเตะทุกคนสมบูรณ์และพร้อมลงสนามครับ
เข้าสู่การฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายของทัพช้างศึกทีมชาติไทย
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้เน้นการฝึกซ้อมแบบฟันเกมให้ผู้เล่นผ่อนคลาย
ซิโก้เปิดเผยถึงความพร้อมครั้งสุดท้ายว่า
ขณะนี้ผู้เล่นของทีมทุกตำแหน่งสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ยอมรับว่ายังเป็นรองในเรื่องตัวผู้เล่นและเสียงเชียร์
แต่ด้วยสปีริตทีมที่ดีจะทำให้ไทยได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ
ก็คือการเก็บหนึ่งคะแนนเป็นอย่างน้อย
เกมการแข่งขันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ
ก็บอกน้องว่าเราจะเล่นเต็มที่

เพราะว่าในแต่ละทีมที่อยู่ในกลุ่มเราค่อนข้างแข็ง
แต่เราก็จะไม่ประมาท
หมายความว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราจะชนะ
ต้องชนะด้วยแท็กติกวิธีการเล่น

เด็กทุกคนมีความพร้อม

กุญซือของซาอุดีอาราเบียได้เปิดเผยว่า
ผู้เล่นของทีมมีอาการบาดเจ็บอยู่บ้าง

คาดว่าจะนำโดยโมฮาเมดอัลชาลาวี
ดาวซันโวจากรอบที่แล้วที่ยิงไป สิบสี่ ประตู
และโอซามาอัลซาวีประการหลังกัปตันทีม

กุญสือใหญ่ซาอุดีอาราเบียเปิดเผยว่า

ผู้รักษาประตูกวินธรรมสัจจานันท์

ขณะที่กองกลางตัวรุกจะเป็นเกริกฤทธิ์ทวีการ ชนาธิปสรงกระสินธ์และมงคลทศไกร โดยมีธีรศิลป์แดง
สำหรับชุดแข่งขันทีมไทยจะสวมชุดสีน้ำเงินชุดใหม่

ขณะที่ซาอุดีอาระเบียจะสวมชุดสีขาวเหลือง
นาทีที่ สามสิบ และ เจ็ดสิบห้า ของการแข่งขัน
ส่วนผู้ตัดสินในเกมได้แก่ฟู่หมิงจากจีน
ก็เชื่อมั่นนะครับว่าหลังจบ เก้าสิบ นาทีเต็ม
จะมีเสียงเฮจากนักเตะไปฝากแฟนชาวไทย

ซึ่งแฟนชาวไทยก็ติดตามให้กำลังใจพวกเขา
ในการเก็บชัยชนะกลับไปให้ได้ครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงริยาทราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียครับ